อย่างที่บอกไปพักไหนนะฮะที่มีการแถลงตอนไหนก็ตามนะครับไทยรัฐทีวีตัดสดให้
ตอนนี้พักอนาคตใหม่เขากำลังแถลงอยู่ดังนั้นไปที่พักอนาคตใหม่กันเลยนะครับ
สวัสดี พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนชาวอนาคตใหม่
และพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านที่เข้ามาร่วมทำข่าว การแถลงข่าวของพรรคอนาคตใหม่
เกี่ยวกับผลการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อย่างแรกเลยนะครับทุกท่านผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
กรรมการบริหารพรรคและแกนนำพรรคทุกคนก็ต้องขอขอบคุณประชาชน ทุกคนที่ศรัทธาพวกเรา
ที่ให้ความสนับสนุนของพวกเราให้สิทธิ์ของท่านกับพรรคอนาคตใหม่
ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา วันนี้พรรคอนาคตใหม่ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า
พวกเรากลายเป็นพลังที่สำคัญของการเมืองไทย ในเวลาหนึ่งปีของการตั้งพรรคการเมืองที่ผ่านมา
พรรคเราจบการเลือกตั้งได้เป็นลำดับที่สาม มีผู้มาใช้สิทธิ์ ให้กับพรรคเราจำนวนทั้งสิ้น
ห้าจุดแปด ล้านเสียงทั่วประเทศ เราก็ต้องขอขอบคุณทุกเสียงใน ห้าจุดแปด ล้านเสียงนั้น
จากใจจริงของผมกรรมการบริหารพรรคและแกนนำพรรค
รวมถึงผู้สมัครสสทั้งเขตและบัญชีรายชื่อ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนพวกเรา
ทุกท่านครับ จนถึงนาทีนี้ตัวเลขล่าสุดพรรคอนาคตใหม่
น่าจะได้สสทั้งเขตและบัญชีรายชื่อรวมกันเกิน แปดสิบ ที่นั่ง
พรรคของเราพูดไว้หลายครั้งแล้วว่าพรรคของเราจะมีสสเขตทุกภูมิภาค
แล้วเราก็ทำได้อย่างนั้นจริงยกเว้นเพียงแต่ภาคใต้
ที่เราไม่ได้สอสอเขตเรามีสอสอเขตในภาคเหนือ
ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และในกรุงเทพ
แต่ภาคใต้เรายังไม่มี มีหลายเขตที่คะแนนของเราใกล้เคียงแล้วก็มีลุ้น
นะครับแสดงว่าเรายังทำงานยังไม่หนักแน่นพอ
รอบหน้าในการเลือกตั้งเราจะต้องทำงานให้หนักแน่นกว่านี้อีก
แล้วจะต้องทำให้มีสสในทุกภาคให้ได้ วันนี้ก็อย่างน้อยที่สุด
แสดงให้เห็นแล้วว่าพรรคอนาคตใหม่ไม่ใช่เป็นพรรคภูมิภาค
เราเป็นพรรคระดับประเทศ เราเป็นพรรคที่ก้าวผ่าน
การเป็นพรรคภูมิภาคไปแล้ว ทุกท่านครับ มากไปกว่านั้น
ในกรุงเทพมหานครพรรคอนาคตใหม่ได้รับคะแนนดิบ
แปดแสนเสียงในกรุงเทพ ถึงแม้ว่าจำนวนสส
จำนวนที่นั่งในกรุงเทพเราไม่ได้อันดับหนึ่ง
แต่ว่าจำนวนคะแนนดิบพรรคอนาคตใหม่
มาเป็นอันดับหนึ่งในกรุงเทพดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณ
พ่อแม่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่ไว้วางใจพวกเรา
ที่ศรัทธาพวกเรา ทุกท่านครับ อย่างที่ผมพูดมาตลอด
วันนี้ก็ยังย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมา
เป็นเพียงการเดินทางก้าวแรกของพรรคของเราเท่านั้น หลังจากนี้
เราจะเดินทางต่อมุ่งมั่นที่จะสร้างพรรคการเมืองที่แข็งแกร่ง
แล้วก็ยืนหยัดในอุดมการณ์ประชาธิปไตย วันนี้ พรรคอนาคตใหม่
จะแถลงจุดยืนของเราสี่ข้อนะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ซึ่งได้แก่ หนึ่ง หลักการการจัดตั้งรัฐบาล

ข้อเรียกร้องของพรรคอนาคตใหม่ต่อกกต.
ทุกท่านครับ อันดับที่หนึ่งผมก็ต้องเรียนว่า
ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ พร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่พักอนาคตใหม่จะไม่เสนอชื่อธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเราต้องการยืนยันวัฒนธรรมประชาธิปไตย
ที่ถูกต้อง พรรคอนาคตใหม่จะไม่เสนอชื่อธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะ เราเชื่อว่า วินาทีนี้สังคมไทย
ต้องการยึดหลักการที่ถูกต้อง พรรคอนาคตใหม่จะไม่เสนอ
ชื่อธนทรเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเราไม่เห็นว่าประเด็นนี้
จะเป็นประเด็นในการต่อรองทางการเมืองเราจะไม่นำไปสู่
เราจะไม่เอาเรื่องนี้เป็นเงื่อนไขที่จะนำไปสู่การเดดล็อก
หรือการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ พรรคอนาคตใหม่เชื่อว่า
อันดับหนึ่งต้องเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
นายกรัฐมนตรีต้องมาจากพรรคที่ได้จำนวนสสมากที่สุด
เป็นอันดับหนึ่งนี่คือการยืนยันในหลักการ
ประชาธิปไตยที่ถูกต้อง ขอบคุณครับ ข้อที่สอง
ข้อเสนอเรื่องการปิดสวิตช์สว จนถึงวันนี้วินาทีนี้
เรายังยืนยันว่าข้อเสนอปิดสวิตช์สวของพรรคอนาคตใหม่
ยังเป็นไปได้ พรรคที่นำเสนอคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
หรือพรรคที่สืบทอดอำนาจมีอยู่สามพรรค
ได้แก่ พรรคพลังประชารัฐ รปช และพรรคประชาชนปฏิรูป
พลังประชารัฐจนถึงตอนนี้น่าจะได้ มีที่นั่งในสภา
หนึ่งร้อยสิบหก ที่นั่ง รปชน่าจะมีที่นั่งในสภา
ประมาณห้าที่นั่งและประชาชนปฏิรูปน่าจะมีที่นั่งในสภา
ศูนย์หรือหนึ่งที่นั่ง ดังนั้นถ้าเรารวม ดังนั้นถ้าเรารวม
พรรคที่สืบทอดอำนาจของคสชออกมาแล้ว เราจะได้คะแนนที่นั่ง
ร้อยยี่สิบสอง ที่นั่ง เงื่อนไขของการปิดสวิตช์สว.
อยู่ที่การมีสอสอของพรรคที่สนับสนุนคุณประยุทธ์จันทร์โอชา
น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ที่นั่ง ดังนั้นเงื่อนไขวันนี้ยังเป็นไปได้
ผมก็ขอเชิญชวน พรรคการเมืองนักการเมืองทุกคน
ที่ยืนยันในหลักการประชาธิปไตยที่เชื่อว่า สส คือตัวแทนของประชาชน
เรามาจากประชาชนต้องฟังเสียงต้องฟังเจตจำนงของประชาชน
ผมขอเชิญชวนนักการเมืองและสอสอทุกคนที่ไม่ได้อยู่ในค่าย
สืบทอดอำนาจ ที่ไม่ได้อยู่ในพรรคการเมืองที่เสนอชื่อ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาร่วมกันครับ มาร่วมกันรับรอง นายกรัฐมนตรี
ที่ได้รับการเสนอชื่อจากพรรคที่รวมเสียงข้างมากได้
ผมขอวิงวอน ภาคประชาสังคม พี่น้องสื่อมวลชน
และประชาชนโดยทั่วไป มาร่วมกันเรียกร้องมาร่วมกดดัน
ให้สอสอให้พักการเมืองทุกพักที่ยืนยันเรื่องเจตจำนงของประชาชน
ปิดสวิตช์สวที่สภาล่าง การปิดสวิตช์สวที่สภาล่าง
ยังเป็นไปได้นะวันนี้และผมย้ำอีกครั้ง
นี่เป็นวิธีที่สันติที่สุดที่จะทำให้การเมืองหลังการเลือกตั้งไม่วุ่นวาย
ถ้าเราเปิดสวิตช์สวถ้าเราปล่อยให้สวเข้ามามีบทบาท
ในการเลือกนายกรัฐมนตรี ประเทศไทย อาจจะ เดินทางไปสู่ความขัดแย้งความวุ่นวายได้
และข้อเรียกร้องต่อกกต ผมขอมอบหมายให้เลขาธิการพรรค
ปิยบุตรแสงกนกกุลเป็นผู้นำเสนอครับ
สวัสดีครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับอีกสองประเด็นที่เหลือที่เราจะแถลงข่าวในวันนี้
เรื่องต่อไปคือเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขนะครับในการตกลงกันที่จะเข้าร่วมรัฐบาลนะครับ
พักอนาคตใหม่นะครับตั้งแต่ตั้งพักมานะครับเราพยายามจะ สร้างมาตรฐานทางการเมืองใหม่
ยกระดับมาตรฐานทางการเมืองขึ้นมาเรื่องหนึ่งที่เราพูดบ่อยๆนะครับ
ไม่ว่าจะอยู่ในเวทีปราศัยเวทีดีเบตหรือการให้สัมภาษณ์สื่อสารมวลชน
เรายืนยันว่าการร่วมรัฐบาลจะต้องมีข้อตกลงร่วมกัน ข้อตกลงร่วมกัน แต่ละพรรคจะต้องเสนอว่า
ถ้าเราจะไปร่วมเรามีเงื่อนไขอะไรบ้าง การร่วมรัฐบาลไม่ควรเกิดจากการแลกต่อรองผลประโยชน์
เพื่อตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงใหญ่ๆเท่านั้น แต่ควรจะต้องมีหลักการพื้นฐานว่า
เราร่วมเพราะเราต้องการทำเรื่องอะไร นี่คือสิ่งที่พรรคอนาคตใหม่ยืนยันมาโดยตลอด
ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราวางเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลเอาไว้อยู่สามข้อ
เงื่อนไขข้อแรก หนึ่ง การแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้า
เพื่อเพิ่มเติมบทบัญญัติหมวดใหม่ว่าด้วยการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
โดยให้มีการเลือกตั้งสภาร่างรัฐมนูลโดยมาจากประชาชน
แล้วให้สภาร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้เป็นคนจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
แล้วไปจบที่การออกเสียงประชามติถ้าหากประชาชนเห็นด้วย
เราจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่แทนที่ฉบับเดิมทันที
ถ้าพูดกันให้เข้าใจง่ายตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
ก็คือการเปลี่ยนผ่านรัฐธรรมนูญจาก สองพันห้าร้อย
กลายไปเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
เราจะรื้อฟื้นจิตวิญญาณของการทำรัฐธรรมนูญ สี่สิบ กลับมาใหม่
ด้วยการแก้รัฐมนูลในฉบับ หกสิบ นี้
เงื่อนไขข้อที่สอง พรรคอนาคตใหม่พูดอยู่เสมอว่า
เราต้องเข้าไปจัดการมรดกบาปของคอสช.
ไม่ว่าจะเป็นประกาศคำสั่งคอสช.
แผนปฏิรูปแผนยุทธศาสตร์ต่าง
ในขั้นต้นนี้เราเสนอวิธีการที่ ง่าย เป็นไปได้มากที่สุดในเวลานี้
ก็คือปลดมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญฉบับ สองร้อย
มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งเป็นมาตราสุดท้ายของรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เป็นมาตราที่ให้ความคุ้มกัน
รับรองให้บรรดาประกาศคำสั่งของหัวหน้าคอสชการใช้อำนาจของหัวหน้าคอสช.
ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาและในอนาคตอีกต่อไปนั้น
ชอบด้วยรัฐธรรมนูลชอบด้วยกฎหมายตลอดกาล
ดังนั้นถ้าเราไม่ปลดล็อกเรื่องนี้ไม่มีทาง
ไม่มีทางที่เราจะจัดการมรดกบาปที่คอสชทำเอาไว้ได้
ดังนั้นข้อที่สองของเราเข้าไปแก้ไขรัฐมนูล

เรื่องสุดท้ายสัมพันธ์กับวงจรรัฐประหาร
ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประเทศไทย
เราจำเป็นต้องปฏิรูปกองทัพให้สอดคล้องกับประชาธิปไตย
ถ้ากองทัพอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือน
ถ้ารัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งอยู่เหนือกองทัพ
ถ้ากองทัพมีตำแหน่งแห่งที่ที่สอดคล้องกับประชาธิปไตย
การรัฐประหารโดยกองทัพจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย
นี่คือเงื่อนไขทั้ง สาม ข้อของเรา
แก้ไขรัฐธรรมนูลเพื่อเปิดทางยกร่างรัฐธรรมนูลใหม่ทั้งฉบับ
โดยมีสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
และสามปฏิรูปกองทัพให้สอดคล้องกับประชาธิปไตย
นี่คือเงื่อนไขของพรรคอนาคตใหม่ในการร่วมรัฐบาล
สุดท้ายครับในประเด็นสุดท้าย
เรื่องของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ตอนนี้นะครับทางพักอนาคตใหม่ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์

จนกระทั่งถึงกลางวันเช้านี้ก็ยังมีเหตุการณ์ต่างอยู่
ทุกคนตั้งคำถามเรียกร้องไปที่กรกตนะครับ
ว่าตกลงแล้วการนับคะแนนเป็นอย่างไร
ทำไมนับคะแนนถึงไหนแล้วตัวคะแนนอยู่ที่ไหนนะครับ
ดังนั้นพักอนาคตใหม่ขอเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง
เปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะทั้งหมด
ข้อมูลในเรื่องของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง

คะแนนโหวตที่ได้ของแต่ผู้สมัครแต่ละคนที่ได้ไว้
จำนวนบัตรที่พิมพ์จำนวนบัตรที่เอาไปใช้ลงคะแนน
ทั้งหมดนี้ขอให้เปิดเผยเรียงหน่วยเลย
เรียงหน่วยเลือกตั้งเลยนะครับ
เพื่อที่จะพิสูจน์ ไม่ได้เปิดเผยภาพรวมทั้งทุกหน่วยนะครับ
แต่ละหน่วยต้องเอาตัวเลขนี้ออกมาให้ดู
ทางภาคประชาชนทางภาคเอกชนแม็กซ์หรือภาคการเมืองเอง
เพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมจะเปิดหรือไม่

ข้อมูลข่าวสารของทางราชการที่เป็นข้อยกเว้นไม่ให้เปิดเผยนั้น
ต้องเป็นเรื่องของเฉพาะความมั่นคงของรัฐ
กรณีนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความมั่นคง
ตรงกันข้ามเป็นการแสดงความโปร่งใส
ให้สาธารณชนได้เห็นถึงการทำงานของกรกตด้วย
ถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งมั่นใจจริงว่าตัวเองจัดการเลือกตั้งได้อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม
ไม่มีเหตุผลอะไรอีกแล้วที่จะต้องปิดจำนวนข้อมูลทางสถิติเหล่านี้ไว้
ขอเรียกร้องให้เปิดข้อมูลนี้ทุกหน่วยเลือกตั้ง
พรุ่งนี้พักอนาคตใหม่
โดยนายทะเบียนพักโดยรองหัวหน้าพักและโดยว่าที่ผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อของเราสามท่าน
เราจะเดินทางไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง
เพื่อยื่นหนังสือเป็นลายลักษณอักษรให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้
นี่คือข้อเรียกร้องที่เรามีต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ในส่วนของข้อสงสัยต่าง
ใน ผู้สมัครในแต่ละพื้นที่ของเรา
ณเวลานี้เราได้รวบรวมมาแล้วมีการร้องเรียนมาที่พัก

ประชาชนคนทั่วไปที่ไปเฝ้าสังเกตการณ์ก็ร้องเรียนมาที่พัก
มีหลายเขตเลือกตั้งมากที่มีปัญหา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพมหานคร
เราสำรวจดูแล้วมีอยู่ สิบเอ็ด เขตที่ผู้ชนะ
ชนะพรรคอนาคตใหม่ไปเพียงหลักร้อยหรือหลักพันนะครับ
ประมาณ เจ็ดร้อย นะครับถึง
ซึ่งคะแนนช่วงนี้เป็นคะแนนที่ไม่มาก
และเรามีความสงสัยคะแนนนั้นมีความผิดพลาดบกพร่องหรือไม่นะครับ
ดังนั้นทางพักอนาคตใหม่จะยื่นเรื่องไปที่กรกต.
พิจารณาว่าจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องนับคะแนนกันใหม่นะครับ
ในส่วนของเขตอื่นที่ร้องเรียนกันเข้ามานะครับ

นับรวมแล้วกทมสิบเอ็ดเขตและต่างจังหวัดอีกประมาณสิบเขต
ส่วนนี้ทั้งหมดเราจะดำเนินการต่อไป
เพื่อเรียกร้องกับกรกตว่าการนับคะแนนนั้นมีปัญหาหรือไม่อย่างไร
และขอเรียนกับพี่น้องประชาชนตรงนี้ว่า
ถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งมีความโปร่งใสจริง
ไม่จำเป็นต้องกังวลใจอะไรทั้งสิ้น
ความโปร่งใสความเปิดเผยการยืนอยู่ในที่แสงสว่าง
นั่นคือบทพิสูจน์ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง
สามารถทำหน้าที่ได้อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมอย่างแท้จริง
นี่คือข้อเรียกร้องของเราครับ เอาล่ะเราไม่สรุปอะไรแล้วนะครับ คุณผู้ชมได้ฟัง